ส่วนผู้ชายคนนี้ฮะโอ้โหข่าวนี้ ตั้งแต่ต้นต้นเนี่ย
ก็มีอะไรนะซึมเศร้าคลุ้มคลั่งอันนี้ก็คลุ้มคลั่ง
มันจะเอามีดฟันพ่อฟันแม่เออคลั่งขนาดนี้เลย
ตำรวจต้องมาระงับเหตุตำรวจมาถึงนะไม่ยอม
ไม่มีท่าทีว่าจะสงบต้องทำแบบนี้
ไม่เปิดกับไม่ ไม่เปิดไม่เปิด ไม่เปิดไม่เปิดไม่เปิดไม่ น่ะเปิดตู้แหลมเปิดตู้ ท่ายไปท่ายไปท่ายไป
สีแดง
สวัสดีครับคุณผู้ชาย
สวัสดีครับคุณผู้ชาย
อย่าตีอย่าตี อย่าตี อย่าตี ไม่ทำอะไร โอเค ช็อตไปช็อต
มันไม่จับได้เลย นี่คือตำรวจ

โอ้โห กว่ายี่สิบนาย

ด้วยมากันกว่ายี่สิบนาย

งับเหตุนี้เกลี้ยกล่อมเกลี้ยก

ฟ้าใส่ปั้งเรียบร้อย

ษาไม่ต่อเนื่องนี่ตรงนี้แหละ

ราชการเสียหายครับ